ล่าสุดอาการเหมือนว่าดีขึ้นแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตั้งแต่เมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาโดยมีหวานใจปาล์ม
เอมิกาแล้วก็ครอบครัวมาดูแลนะคะล่าสุดเมื่อเช้านี้ค่ะเกร็ดเลือด
กลับมาอยู่ในระดับปกติและแพทย์อนุญาตให้กลับมาพักที่บ้านได้แล้ว
ซึ่งเจ้าตัวก็ฝากขอบคุณแฟนๆที่เป็นห่วงและคาดว่าจะกลับมา
ทำงานได้ตามปกติในอีกสองวันนะคะหนุ่มตีเองค่ะได้ฝากเตือนให้ทุกคน
ระวังยุงลายซึ่งเป็นภาหะนำโรคไข้เลือดออกอย่างหนักในตอนนี้ด้วยนะคะ
อย่างที่ทราบกันดีว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นฤดูฝนนะคะและแน่นอนว่าฤดูฝนเนี่ย
ก็มาพร้อมกับนี่แหละโรคไข้เลือดออกจริงแล้วนอกจากดาราคนปกติอย่างเรา
ก็เป็นหลายคนนะอย่าชะล่าใจเพราะว่าโรคไข้เลือดออกเนี่ยเป็นแล้ว
ถ้าเกิดว่ารักษาไม่ดีเนี่ยอาจจะถึงชีวิตได้นะคะ ใช่ค่ะ